ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ

พบกับทีมชาติเนปานอันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของโลก
แล้วก็ทีมชาติสุรินามอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกนะครับ
ล่าสุดสตาเล่เมลโซเฮสโค้ดของทีมชาติสุรินาม
วัย ห้าสิบแปด ปีนะครับได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่จะเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทยในช่วงสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ
โดยก็มีดาวดังของทีมนะครับก็นำทัพมาโดยกัปตันทีมอย่างไลอันดง
แนวรับจอมเก่าจากคาซิมบาซ่าในลีกของตุรกีวัย สามสิบห้า ปีนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีลิชชี่อานุฮับแบ็กซ้ายจากเวเนเซียในศึกซีเรียของอิตาลีด้วย
โชลันโดเบคเกอร์กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับที่ปัจจุบันก็อยู่กับทีมยูเนียนเบอร์ลิน
ทีมอันดับแปดของตารางในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ก็ติดธงทีมชาติสุรินามเดินทางมาอุ่นเครื่อง
กับทีมชาติไทยในครั้งนี้ด้วยนะครับไปย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับ
ต้านะครับอันนี้เป็นชุดยูยี่สิบสามปี
มีนาคมเนี่ยสิบเก้านาฬิกานะครับอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับเนปาลที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับยี่สิบหกมีนาคม สิบเก้านาฬิกานะครับในศึกดูไบครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นการแข่งขันของชุดใหญ่นะครับ
ทีมชาติไทยพบกับสุรินามแล้วก็ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ
ศึกดูไบครับก็จะเป็นนัดสุดท้ายเป็นนัดจัดอันดับนะครับ
ไปดูฟุตซอลกันหน่อยนะครับเป็นการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้เจอกับทีมชาติโอมานซึ่งนัดแรกก็เก็บสามแต้มมานะครับ
ผลปรากฏว่าเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
โดยทีมชาติไทยเองก็เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ

โปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเมียนมาร์
ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นรอบตัดเชือกนะครับ

ออิงแลนด์ที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ
เมื่อวานนี้ประเภทคู่ผสมบาสปอป้อเดชาพลพัววรานุเคราะห์
กับซับซีรีแต้รัตนาชัยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
เอาชนะนักแบตมินตันจากเดนมาร์กไปสองต่อศูนย์เกมนะครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับทอมกี้เกล
กับเฟลฟินเดลูคู่มือสิบสองของโลกจากฝรั่งเศสนะครับ
ส่วนกิฟต์กวิวจงกลพันธ์กิติธรกุลกับละวินดาประจงใจ
คู่มือแปดของโลกก็เอาชนะนักแบตมินตันจากเนเธอร์แลนด์ไปนะครับ
จะไปพบคู่ของจีนนะครับ
ส่วนประเภทชายเดี่ยววิวกลวุฒิวิทยาศาสตร์นะครับ
มือสิบแปดของโลกจากไทยก็แพ้ให้กับโจทานคิสซี่
มือแปดของโลกจากอินโดนีเซียศูนย์ต่อสองเกมนะครับ
ก็ตกรอบสิบหกคนสุดท้ายเช่นเดียวกับในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ
มือสิบเอ็ดของโลกนะครับก็แพ้ให้กับไทยซูอิง
มือหนึ่งของโลกจากไต้หวันนะครับก็แพ้ไปศูนย์ต่อสองเกมนะครับ